ตอนนี้กลายเป็นว่าพี่สาวของเด็กอายุสิบสองปีจิตตกไปเลยนะคะ
เพราะว่าถูกกลุ่มญาตราหน้าว่าเป็นคนเนรคุณ
เพราะว่ามีการแจ้งตำรวจมาจับญาติตัวเองก็มีการพูดกันแบบนี้
ทำให้ทางด้านของนายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ให้อยู่เพื่อความปลอดภัยหลังหนึ่งในผู้ต้องหานั้นถูกประกันตัวออกมานะคะ
ไปดูความคืบหน้ากรณีเด็กหญิง สิบสอง ปีที่ถูกกลุ่มญาติ เจ็ด คนกระทำชำเราที่สุพรรณบุรี
ล่าสุดนายสุจินวาจากิจนายอำเภอเมืองสุพรรณบุรีก็ลงพื้นที่ไปดูสภาพความเป็นอยู่ของนางสาววี
เป็นนามสมมุตินะคะก็เป็นพี่สาวของเด็กหญิงคนนี้แหละค่ะ
นางสาววีเนี่ยเผยข้อมูลนะคะบอกว่าญาติพี่น้องของผู้ต้องหาเนี่ยมาต่อว่าต่างๆนานา
ก็เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยซึ่งนายนิมิตรวันชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็สั่งการมาเป็นพิเศษจัดหาที่อยู่ให้กับพี่สาวแล้วค่ะ
เบื้องต้นก็ให้ไปอยู่ที่พักเด็กในจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนที่ที่นี่ค่อนข้างพร้อมแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดี
ทีนี้ไปคุยกับนางสาววีเนี่ยบอกว่าพอรู้ว่าหนึ่งในผู้ต้องหาประกันตัวออกมาตอนนี้นอนไม่หลับเลย
ต้องไปขอนอนบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกังวลไปหมดจิตตกไปแล้วกลัวแล้วก็หวาดระแวงค่ะ
ยอมรับนะคะว่าตัดใจที่จะไปอยู่บ้านพักเด็กดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าผู้ต้องหาจะคิดยังไง
ตัวเธอเองก็ถูกบรรดาญาติของฝ่ายผู้ต้องหาออกมาตราหน้าว่าเป็นคนเนรคุณ
ที่เอาเรื่องนี้มาตีแผ่แล้วก็เอาตำรวจมาจับญาติตัวเองทั้งๆที่เป็นเครือญาติแล้วก็เคยช่วยเหลือกันมาแท้ๆ
เธอบอกนะคะว่าสิ่งที่เธอทำได้เนี่ยสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันคือความยุติธรรมและก็ความถูกต้อง
ไม่ใช่จะให้มาเข้าข้างใครเพียงเพราะว่าเป็นญาติกันเพื่อรักษาน้ำใจปกปิดความผิดแบบนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
หนูก็ไม่อยากเป็นเด็กไงล่ะคุณแต่หนูไม่รู้จะทำยังไง
ถามว่าหนูกลัวไหมหนูกลัวแต่หนูคิดว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูก็เฉย
หนูก็คิดว่าหนูตายก็ต้องตายแต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
หนูคิดว่าให้จบเรื่องคดีน้องหนูก็คือให้ความจริงมันปรากฏก็คือนั่นแหละก็ว่าไปตามกันแค่นั้น คุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะมีการสอบปากคำพร้อมสหวิชาชีพในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ด้วย